ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะที่กรสินคนร้ายอาศัยจังหวะที่ฝนตกหนัก
พายุเข้าไฟดับคือฉวยโอกาสตรงเนี้ย
ซุ่มยิงค่ะสองสามีภรรยาไปยิงเขาถึงบ้านเลยนะ
ภรรยาเนี่ยนั่งอยู่หน้าบ้านเสียชีวิต
ส่วนตัวสามีคือบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยตำรวจให้ข้อมูลว่า
น่าจะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นคนต่างถิ่น
ว่าจ้างคนในพื้นที่มาก่อเหตุ
ถึงขั้นว่าจ้างมือปืนในพื้นที่มายิง
เพราะว่ารักษณะการก่อเหตุคือดูมืออาชีพมาก
ตำรวจบอกแบบนี้แล้วสาเหตุมันคืออะไร
ถึงขั้นมีการจ้างวานมือปืนมายิงกันเลยนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสพดอนจาน
ไปตรวจสอบในหมู่บ้านโนนทัน
อำเภอดอนจานจังหวัดกาลสินเขาก็จะเปิดเป็น
ร้านขายของชำเล็กด้วยนะคะ
นางนวลอามาตสมศรีอายุหกสิบสี่ปี

นอนหงายเสียชีวิตที่มานั่งหน้าบ้าน
นายประเทืองอายุหกสิบเก้าปี
ถูกยิงเข้าไทยทอยหนึ่งนัด บาดเจ็บสาหัสค่ะ
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
นี่นะคะคือสามีภรรยาภรรยาเสียชีวิต

ในจุดเกิดเหตุก็มีปลอกกระสุนปืน
จุดสามแปดตกอยู่สองปลอก
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะเราส่งคุณวิรายุทธ์ปรานี
ที่สภ.ดอนจานคือตำรวจบอกว่าก็เรียกคนในครอบครัวไปสอบปากคำ
ผู้กำกับสภ.ดอนจานบอกว่าสอบปากคำชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์แล้วด้วย
ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นทุ่มหนึ่ง
พายุเข้าฝนตกหนักไฟดับค่ะ
คือเหมือนในหมู่บ้านไฟดับทั้งหมู่บ้านเลยอะแล้วคนร้ายมันอาศัยจังหวะเนี้ย
ขับกระบะมานะคะมาจากอำเภอนามนจอดที่หน้าร้านค้าของผู้ตาย
ก็เป็นบ้านด้วยเป็นร้านขายของชำด้วย นางนวลน่ะนั่งอยู่หน้าบ้าน
นายประเทืองก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้เหมือนกับกำลังกินข้าวมื้อค่ำอยู่
ครับคนร้ายลงจากรถใช้ปืนจุดสามแปดจ่อยิงเลยค่ะ
จ่อยิงท้ายทอยนายประเทืองแล้วก็ไปจ่อยิงขมับซ้ายของนางนวล
คุณผู้ชมคะคนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าคนร้ายก่อเหตุไม่ถึงหนึ่งนาที
นาทีเดียวยิงสองคนตายหนึ่งเจ็บหนึ่งแล้วก็ขับรถหนีไป หนีไป
ก็เลยบอกว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่จ้างวานมือปืน
ซึ่งเป็นคนในพื้นที่มาก่อเหตุลักษณะคือดูแบบคนร้ายมืออาชีพมาก
คุณผู้ชม ชำนาญเส้นทางหนึ่งแหละ วิธีการยิงดูเป็นมืออาชีพ
คือสองเนี่ยสองประเด็นนี้แล้วก็เหมือนกับรู้จังหวะ
อาศัยจังหวะฝนตกพายุเข่าไฟดับ กล้องวงจรปิด ที่หน้าบ้านที่เกิดเหตุมัน
บันทึกภาพไม่ได้เลยไฟดับไงคะก็เลยไม่เห็นเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น ตำรวจ อืม
ตั้งปมก่อเหตุเอาไว้หลายประเด็นค่ะแต่ให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งที่ดิน
สปกที่ผู้เสียชีวิตครอบครองอยู่กว่าหกสิบไร่ปัจจุบันมีในทุนนอกพื้นที่มากว้านซื้อที่ดินนะคะก็เลยเกิดความขัดแย้งกันแต่ประเด็นอื่นๆ
ก็ยังไม่ตัดทิ้งนะคะแต่ตั้งปมเรื่องที่ดินสอปกรเอาไว้เป็นประเด็นแรก
คือในเคสนี้นะฮะจากการที่เราได้ไปไปดูที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับคือ สามี สามีนี่คืออยู่บนเก้าอี้
สามีนี่คือรับประทานอาหาร นะครับส่วนคนร้ายนี่เอารถมาจอดแล้วก็ จากบาดแผลนะจาก

ทราบว่ามีที่ดินอยู่เกือบหกสิบไร่

ทำสวน สวนไอ้ทำไอ้สวนสวนยาง สวนยางสวนกล้วยสวนอะไรก็ทำ

ตอนนี้เรายังไม่ได้ดูดูเอกสารก็มอบทีมไปดูว่าคือแต่ละคนถือสิทธิ์เท่าไหร่ หรือใครถือสิทธิ์แทนใครเท่าไหร่เราก็ยังไม่รู้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันทางเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวส์โชว์น่าสนใจเหมือนกัน
นะคะคุณผู้ชมถามว่าอ้าวตำรวจบอกว่าคนก่อเหตุดูเป็นมือปืนมืออาชีพ แต่ทำไมมือ ครับ
ชีพถึงพลาดทำไมอีกคนนึงแค่บาดเจ็บขณะไปจ่อยิงเขาที่ไทยทอยนะเขาบาดเจ็บ
เขาไม่ได้เสียชีวิตนะเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะคะดูข้อมูลไปเรื่อยๆค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับลูกสาวคนเล็กของผู้เสียชีวิตนางวิยดาเธอ
บอกว่าไม่รู้ปมเหตุเลย
ว่าทำไมถึงมีคนร้ายมาดักยิงแบบนี้

เธอก็บอกแค่ว่าเธอย้ายไปมีครอบครัวที่มหาสารคาม
ก็ไม่รู้จริงว่าพ่อกับแม่ไปมีปัญหาอะไรกับใคร

เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนบ้านค่ะ
คุณยายเนี่ยเขาไปขัดแย้งอะไรกับใครมาก่อน ไม่ไม่ไม่รู้เรื่อง ไม่มีไม่มีแกเป็นคนใจดีค่ะ ผ่านมา
คุณวิรายุทธ์ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
ยังมีคราบเลือดอยู่ข้าวของอะไรต่าง

ก็ไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปนะคะ

ลูกสาวคนโตของผู้ตายนางเพ็ญพา
ก็พูดเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าปมเหตุคืออะไร

ขอนแก่นนะคะ กู้ภัยกุดว่ากาลสินก็นำรถมาขนย้ายร่างของนางนวลไปชันสูตร เพื่อนำข้อมูลมาประกอบสำนวนคดี
แล้วก็จะเร่งติดตามตัวคนร้ายต่อไปค่ะ
ทีนี้นะคะทางตำรวจค่ะรองผู้บังคับการ

ก็ลงพื้นที่ไปดูร่องรอยและเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุ
แล้วก็ไปคุยสอบถามข้อมูลจากเพื่อนบ้านเพิ่มเติมด้วยนะคะ
ก็เลยได้ข้อมูลจากเพื่อนบ้านมาอีกคนนึง
คุณผู้ชมค่ะทีมข่าวของเราก็ไปคุยมาด้วย
ตะบุญอายุเจ็ดสิบห้าปีแล้ว
บุญก็บอกว่าตอนเกิดเหตุฝนตกแต่ฝนมันหยุดแล้วนะ

ดับแต่พอมองเห็นแหละเห็นเป็นรถกระบะคันนึงอะ
มาจอดอยู่หน้าบ้านบ้านของผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บอะค่ะ
แล้วได้ยินเสียงปืนดังสามนัดแบบติดติดกัน
แล้วรถที่ก่อเหตุก็ขับหนีไป
ตะโกนเรียกลูกชายให้ไปดู
พอไปดูเนี่ยนางนวลเสียชีวิตแล้ว
นายประเทืองยังมีลมหายใจอยู่
ก็เลยตัดสินใจขี่ซาเล้งเข้าไปในหมู่บ้าน
ไปบอกชาวบ้านให้แจ้งตำรวจค่ะ
แล้วคนร้ายอะเหมือนกับว่า
เห็นทั้งสองคนเปิดไฟฉายเพื่อส่องสว่าง

ทีนี้รถของคนร้ายขับเข้ามาตอนไหน

ว่ายังบ่ทันมืด อะตักน้ำอยู่แล้วเห็นรถมายังไงคุณตา บ่เห็นบ่เห็นรถบ่เห็นรถมา

ก็ คิดว่า เขา มาซื้อของ ของร้านขายของแม่นบ่ล่ะครับ ครับอืม รถจอดอยู่นานไหมฮะก่อนที่จะได้ยินเสียงปืน ห้วยก็

เจ้าหน้าที่ก็ต้องสอบปากคำผู้ที่เกี่ยว

เพื่อหาเบาะแสของคนร้ายเพิ่มเติมนะคะ

ดับแต่กล้องวงจรปิดจะมีไฟสำรองอะไรไหม
มันจะเห็นภาพอะไรไหมฝากไปดูนิดนึงได้ไหม

เผื่อจะยังพอบันทึกภาพไว้ได้อย่างนี้หรอ
หรือเผื่อจะมองเห็นไหมถ้ามันมีไฟสำรองหรืออะไร